ว่าคริสอีแวนหรือว่ากัปตันอเมริกา
กำลังศึกษาดูใจกับสาวสวยรายหนึ่งอยู่

แล้วไปต่อกันที่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคาน สองพันสิบหก นะคะ
ในวันนี้เรามีภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
เปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อค่ำวานนี้

หรือเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่ หกสิบเก้า
ซึ่งจัดขึ้นที่เฟรนด์ริเวล่าประเทศฝรั่งเศส
ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่
ที่นำทีมเหล่านักแสดงระดับเอลิสมาร่วมเดินพรมแดง
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อเจสซี่ไอเซนเบิร์ก
รวมถึงสองนางเอกสาวจากฮอลลีวูด
ทั้งคริสเทนสจวตและเบรคไลฟ์ลี
ที่เรียกเสียงฮือฮาจากสื่อมวลชนได้เป็นอย่างมาก
แฟชั่นบนพรมแดงของว่าที่คุณแม่ซุปตา

ถูกยกให้เป็นหนึ่งในลุคของคนท้องที่ดีที่สุดบนพรมแดง

ที่ได้นักแสดงตลกชาวฝรั่งเศสรอเลนส์ลาฟิเต้

ผู้กำกับมากประสบการณ์ชาวออสซี่
นั่งแท่นเป็นประธานกรรมการตัดสินรางวัลในปีนี้

หลังถูกเชิญให้มาเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลสุดยิ่งใหญ่นี้
ที่รวมเอาภาพยนตร์ที่ดีเยี่ยมมาให้ได้ชม
ทำเอาสาวที่ได้ยินข่าวถึงกับน้ำตาร่วง
เมื่อสื่อบันเทิงหลายสำนักรายงานตรงกันว่า
กัปตันอเมริกาหรือคริสอีแวน
นักแสดงหนุ่มหล่อหุ่นกระชากใจ
กำลังคบหาดูใจอยู่กับเจนนี่สเลด

ทั้งคู่ได้เผยความรู้สึกหลังพบกันครั้งแรก

รู้สึกประมาทและมีอาการกลัวเล็กน้อย
เพราะหนุ่มคริสทั้งตัวใหญ่กล้ามโต
แถมยังเป็นกัปตันอเมริกาอีกด้วย
ทำให้เธอนึกไม่ออกเลยว่าจะเข้ากันได้ยังไง

เธอก็สามารถอยู่กับคริสได้อย่างสบายๆ ส่วนฝ่ายชายก็มีความรู้สึกไม่ต่างกัน โดยบ
และก่อนหน้านี้คริสอีแวนก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ด้วยว่า
เป้าหมายสูงสุดในชีวิตตอนนี้ของเขา